ความเคลื่อนไหวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้าง
รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ
ที่ว่างอยู่กับคาร์ลอสคุยดาร์ ที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ หก กุมภาพันธ์ตามเวลาไทย
โดยศรีสะเกดเนี่ยนะครับจะเดินทางวันที่ ยี่สิบหก มกราคมวันพุธนี้นะครับ
ในช่วงเวลาแปดโมงนี่ก็ตื่นวิ่งกันทุกวันนะครับ
ประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าเนี่ยออกวิ่งกันแล้วครับ
ก็ซ้อมมาเป็นแรมปีแล้วด้วย
เสียหุยคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินัน
เจ้าของค่ายมวยนครหลวงโปรโมชั่นก็บอกนะครับว่ามั่นใจจะชนะได้

ที่ผ่านมาศรีสะเกดเตรียมตัวมาเต็มที่
ก็หวังว่าแหลมจะคว้าแชมป์โลกสมัยสามครับ
ส่วนเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายเสียหุยให้สัมภาษณ์บอกว่า
คือกรรมการเนี่ยต้องนับเพียงแค่ครั้งเดียวตอนนั้นที่แพ้ไปก็คือ
สมัยที่ยังชกมวยสากลไม่ค่อยเป็นไปเป็นมวยแท้แล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่เป็นมวยแล้วมาเทรนด์แบบแบบแข็งแกร่งเลยเนี่ย
ศรีสะเกดไม่เคยโดนใครต่อยนับเลยนะครับ
ซึ่งร่างกายตรงนี้ก็เชื่อว่าจะแข็งแรงกว่า

แต่จะไปพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยมัน
หมัดมวยมันบนเวทีมันไม่แน่นอนนะครับ
เราก็เตรียมไป เต็มที่แล้วนะครับ
ศรีเกตมีพรสวรรค์ก็คือ คางหิน

ยกเว้นต่อยหนแรกที่ญี่ปุ่นตอนนั้นยังไม่เป็นมวย
ไปต่อยเอาเงินอันนั้นยกเว้นนะฮะ
จากนั้นมานี่ไม่เคย ไม่เคยโดนใครต่อยนับ

สภาพความแข็งแกร่งความทนทานเนี่ยศรีสะเกษดีกว่าเยอะ ย้ำโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งครับศรีสะเกษจะขึ้นชิงแชมป์โลกนะครับก็เป็นไฟต์สำคัญเลยติดตามได้การถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับเจอกับคาร์ลอสคุยดาสซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับของ ดับเบิลยู บี ซี นะครับยิง
สดจากอเมริกาเลยนะครับฝากประชาสัมพันธ์กันต่อด้วยนะครับเพื่อนๆใครติดตามกีฬาเป็นคอมวยก็อย่าลืมบอกต่อว่าไทยรัฐถ่ายทอดสดนะครับ